สื่อผีครับ สื่อผีคือคนที่ไม่ใช่สื่อมวลชนจริงแต่แฝงตัวเข้าไปทำหน้าที่เหมือนสื่อมวลชน
แล้วเขาบอกว่าคนนี้มาขโมยของตำรวจสภาจับเอาไว้ได้ครับ
ตำรวจรัฐสภาครับเข้าจับกลุ่มผู้ชายคนนี้อ้างตัวบอกเป็นสื่อมวลชน
มาปะปนอยู่กับสื่อมวลชนตัวจริงๆนะครับประจำรัฐสภาเนี่ย
ขณะทำข่าวการรับรายงานตัวสส ปกติคนที่จะเข้าไปอยู่ในอาคารรัฐสภานะครับจะต้องมีบัตร
ถ้าเป็นบุคคลภายนอกต้องแลกบัตรที่ประตูทางเข้า
แต่ด้วยความที่รัฐสภามีประตูเยอะครับมีหลายประตู
ทำให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาทางประตูที่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่
เป็นประตูเล็กนะครับด้านข้างอาคารที่รับรายงานตัวสอสอ
ระหว่างคุมตัวไปผู้ชายคนนี้ก็พยายามชี้แจงบอกว่า
ผมแค่เข้ามาถ่ายรูป ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยว่าถ่ายรูปไปทำอะไร ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ตอบฮะเจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่ห้องฝ่ายรักษาความปลอดภัย
เพื่อสอบสวนครับจากข้อมูลเบื้องต้นเพราะว่าผู้ชายคนนี้เคยเป็นผู้สื่อข่าว
สังกัดสถานีวิทยุนะครับ วพท ประจำรัฐสภานะครับสมัยที่ตั้งอยู่ที่ถนนอู่ทองในน่ะ
แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าวของกรมประชาสัมพันธ์
ที่ออกให้ตั้งแต่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หมดอายุไปเมื่อ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โน่นน่ะ นะครับ
จากนี้ยังมีข้อมูลจากช่างภาพคนหนึ่งที่เคยโดนขโมยของ
เล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยขโมยของที่สำนักงานกรกตมาแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้เคยขโมยกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เมื่อไปแจ้งตำรวจนะครับก็เพียงแค่รับเรื่องไว้
ผู้เสียหายเนี่ยต้องไปตามเอาของคืนมาเองครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่ รัฐสภานะฮะแต่ว่าเป็นในส่วนของ ผู้สื่อข่าวผีก่อนนะครับ